ป่วยกันบ่อยไหมฮะถามคุณผู้ชมถามคุณขวัญคุณน้ำแข็ง

ไม่อยากป่วยเนอะป่วยแล้วขาดรายได้ป่วยแล้วขาดโอกาสในการทำงาน
แต่สาวแบงค์คนนี้เก้าเดือนนะป่วยไปยี่สิบกว่าครั้ง

คือเธอทำงานแบงค์นะก็ป่วยบ่อยขนาดนี้อ๋อน่าจะสุขภาพไม่ดีอย่างที่คุณขวัญบอก
ปรากฏไม่ใช่อะสิเธอไปปลอมแปลงใบเสร็จนะฮะ
ใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลกับโรงพยาบาล
เอาเอาเงินเข้าตัวสิฮะ

แล้วสุดท้ายธนาคารต้นสังกัดของเธอจับได้ครับ
แจ้งตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเลยครับ

ไปจับกลุ่มนางสาวทอรุ้งวัยสามสิบปีครับ
ตามหมายจับสารอาญากรุงเทพใต้
ข้อหาที่เธอโดนเนี่ยปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมช่อโกง
แล้วก็นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายกับบุคคลอื่น

ตรงนี้ที่โดนจับได้เนี่ยอยู่ในซอยสุขุมวิทหนึ่งเขตวัฒนาในกทมนี่เอง
เธอเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารแล้วก็ไปปลอมใบเสร็จ
ค่ารักษาพยาบาลจากโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งครับ
เพื่อจะเบิกค่ารักษาพยาบาลเนี่ยจากสวัสดิการของธนาคารที่เธอทำงานอยู่
คือธนาคารเขามีสวัสดิการให้พนักงานน่ะเหรอ?
เออแล้วเธอก็ไปเบิกผ่านระบบออนไลน์ยี่สิบสี่ครั้ง

โอ้โหคุณขวัญอย่าเพิ่งโอ้โหมีมากกว่านี้

เออรวมเงินแล้วสามล้านบาทครับในช่วงเก้าเดือน

ตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วมาจนถึงมีนาคมปีนี้ครับ
พอธนาคารที่เสียหายเนี่ยทราบเรื่องก็ไปร้องทุกข์กับตำรวจปอศ.
แล้วก็มีการรวบรวมพยาหลักฐานแล้วพบว่า
ไอ้ใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลและใบรับรองแพทย์ทั้งยี่สิบสี่ใบ
มีใบเดียวที่โรงพยาบาลออกให้

ไอ้ใบเดียวนั้นค่ารักษาก็ดันไม่ตรงอีก

ส่วนที่เหลือเนี่ยนางสาวทอรุ้งไม่เคยไปรักษากับโรงพยาบาลเลยครับ
เธอรับสารภาพว่าเธอปลอมใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลจริงนะ

แล้วก็มีการเสนอเบิกผ่านแอปของธนาคาร
โดยที่ผ่านมาธนาคารจ่ายค่ารักษามาให้กับเธอแล้วสามล้าน
และยังมีที่ยังไม่อนุมัติอีกหนึ่งรายการ

โดยเงินที่ได้มาก็แหม
ก็มีการถอยกระเป๋าใหม่นะ

นาฬิกาใหม่นะกินหรูอยู่สบายเลย

นี่แหละฮะ แต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับ